วันนี้ศพของน้องมาวินคุณพ่อคุณแม่ไปรับศพ
แล้วก็ตกเจ็ดสกีจมหายลงไปในแม่น้ำอะนะ ค่ะ

สุดท้ายใช้โดรนค้นหาเนี่ยแล้วก็ใช้โดรนอีกตัวนำร่างขึ้นมาเนี่ย
จมลึก อยู่ใต้น้ำนี่เจ็ดสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ นี่ฮะ ส่วนวันนี้ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
คุณแม่แล้วก็ญาติญาติของน้องมาวิน มาติดต่อขอรับร่างน้อง นี่ตอนที่ใช้โดรนเกี่ยวร่างน้องขึ้นมาจาก น้ำนะฮะ
ในวงกลมแดงๆนะครับ เพราะว่า นักประดาน้ำไม่สามารถดำได้ถึงนะฮะ ลึกเจ็ดสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ
วันนี้รับศพมาแล้วนะครับ ศพ ถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว
คุณแม่รับศพลูกชายไปตั้งบำเพ็ญกุศล ซึ่งคุณแม่เนี่ยบอกว่าผลการชนะสูตร

ของลูกชายออกมาแล้วจากโรงพยาบาลตำรวจ เสียชีวิตจากการจมน้ำและขาดอากาศ
หายใจ แม่บอกว่า เสียใจกับการเสียชีวิตของลูกชาย แต่อีกมุมหนึ่งก็โล่งใจที่สามารถ
หาร่างลูกชายจนพบ ตอนแรกคิดว่าจะล้มเลิกภารกิจในการค้นหาแล้วเพราะว่าหากันมา
เกือบเดือน เนื่องจากเห็นใจทีมค้นหาหลายคนต้องทิ้งงานทิ้งครอบครัว มาหาน้อง
มาวิน แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อสิบเก้าพฤศจิกายนทีมค้นหาบอกว่าเจอร่างที่อยู่
ใต้น้ำแล้ว ซึ่งตอนนั้นที่บอกเนี่ยมั่นใจว่ายังไงก็คือมาวิน สุดท้ายตอนนำร่าง
ขึ้นมาได้ก็เป็นลูกชายจริง
ก็อยากบอกว่า มาวินก็ยังเก่งอยู่สำหรับแม่เสมอค่ะแล้วก็ ขอบคุณ ทุกอย่าง วันแรกก็ได้เจอเขา

ญาติรับศพน้องมาวินไปตั้งประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสาราแดงนะครับ
สาราสิบสองเขตบางแครกรุงเทพ

เลียงศพมาส่งที่วัดนะครับ
คุณพ่อของน้องมาวินนะครับก็คือนายนิวัฒน์เนธเดชาอายุสามสิบเก้าปี
ทันทีที่ร่างของลูกชายมาถึงที่วัด

ที่วัดสารแดงนะครับท่านผู้ชมครับ ที่หน้าโลงศพของน้องมาวินเนี่ย ทางครอบครัวได้นำภาพถ่าย แล้วก็รถจักรยานยนต์คู่ใจ มาจอดเอาไว้ที่นี่ด้วย Yamaha X-Max ที่น้องมาวินจะใช้ลงสนามแข่งนะฮะเขาเป็นนักแข่งรถนะครับ แล้วก็หมวกกันน็อกแล้วก็ถ้วย
จะได้มีเพื่อนในการเดินทางไกลส่วนความฝันของลูกชาย
ลูกชายอยากเป็นนักแข่งรถจักรยานยนต์มืออาชีพ เพราะว่าพ่อเองเนี่ย
ก็อยู่ในวงการรถแข่งพ่อของน้องมาวินนี่เป็นช่างแต่งรถชื่อดังนะฮะ ค่ะ
มีฉายาว่าช่างโลเขาจะรู้จักกันดีนะครับ แล้วเวลาที่มีงานแข่งรถ
หรือว่ามีการจัดสนามแข่งรถเนี่ยพ่อก็จะให้ลูกชายเนี่ยลงแข่งด้วย
ซึ่งมาวินก็จะมีถ้วยรางวัลเนี่ยติดมือกลับบ้านมาเป็นประจำล่าสุด
เคยได้แชมป์ในสนามแข่งเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะฮะปลายปีที่แล้ว
คุณพ่อบอกว่ามาวินลูกชายนี่ขี่รถเก่งมาก ได้รับการยอมรับในวงการรถแข่ง
กวาดรางวัลมามากมายถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแล้วก็ครอบครัว
ขออภัยครับผมก็พูดผิดลึกเจ็ดสิบกว่าเมตรน้ำที่จมลงไป
น้องมาวินไปไปนั่งเจ็ตสกีกับเพื่อนนะนั่งซ้อนเจ็ตสกีกับเพื่อนแล้วก็ ไม่ได้สวมชูชีพ
ตอนที่พลัดตกเจ็ดสกีลงไปเนี่ยจมหายไปเลยหาอยู่เกือบเดือนนะฮะ
ซึ่งโดรนไปตรวจสอบใต้น้ำเนี่ยพบว่าจมลึกอยู่เจ็ดสิบกว่าเมตรนะครับ

ใช้โดรนสองตัวตัวหนึ่งก็คือส่องนำทางอีกตัวหนึ่งก็ไปลากร่างน้องขึ้นมา
เพื่อนของน้องมาวินวันนี้นำคลิป ตอนที่ลงแข่งรถจักรยานยนต์ของมาวินมาให้ดูนะครับ
เป็นการแข่งแบบทางตรงนะครับหรือว่าแบล็คไบท์แข่งทำความเร็วเส้นทางระยะสั้น
ซึ่งเพื่อนบอกว่า คลิปนี้เนี่ยมาวินเอาชนะคู่แข่งได้เข้าเส้นชัยเป็นคนแรก
ซึ่ง ในวงการรถแข่งด้วยอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ปีเนี่ยในรุ่นนี้เนี่ย เขาบอกว่าหาตัวจับยากมาก
คือฝีมือดีเลยนะฮะ อาของน้องมาวินบอกว่าถ้วยที่นำมาวางไว้ที่
วัดเนี่ยนะฮะเป็นถ้วยรางวัลชนะเลิศของมาวินหลานชาย อย่างถ้วยหนึ่งนี่นี่ฮะกับรถจักรยานยนต์
ฮะแข่งขันทางตรงเมื่อปลายปีที่แล้ว มาวินเนี่ยแข่งรถมามากมายหลายรายการ
มีทีมนักบิดหลายทีมอยากจะดึงตัวเข้าสโมสรไปร่วมแข่งขัน
เพราะมาวินเนี่ยขี่รถเก่งมากในวงการรถแข่งเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดี
แล้วก็นิสัยดีด้วยทุกคนก็รักน้องมาวินมาก
ไม่ได้แข่งให้พ่อเขามีทีมนี้มาดึงตัวขอไปขอแข่งให้หน่อยขอแข่งให้หน่อย
เพราะเขาขับรถแข่งเก่งมากจริง เพราะว่าพ่อเขาทำรถเนอะเขาก็อยู่ในวงการแบบนี้มา
ตระกูลตระกูลนี้ตระกูลพ่อเขาเนี่ยก็คือทำรถ ทำรถเกือบ ตั้งแต่แรกเลย
ใช่ถ้าเป็นตระกูลนี้ก็จะรู้จักกันเออว่าทำรถแข่งรถแล้วน้องก็ชอบขับรถตั้งแต่เล็กแล้วด้วย
ก็คืออยู่กับพ่อเขาพ่อเขาก็ให้ทำรถแข่งรถก็คือถ้าแข่งก็แข่งในสนาม
ก็ปลอดภัยพ่อเขาดูอยู่ด้วยใช่พ่อทำเองพ่อทำลูกแข่ง
คุณแม่ของน้องมาวินนะครับวันนี้ ตอนที่อยู่ที่วัดเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าวินาทีที่เจอร่างน้องที่เจ้าหน้าที่สามารถนำร่างลูกชายขึ้นมาได้เนี่ย
แม่บอกว่า ก็ถือว่าเป็นความโล่งใจ
ลูกชายเก่งที่สุดแล้วที่สามารถกลับมาหาแม่ได้
บอกว่ามาวินเก่งที่สุดเลยค่ะเก่งมากเก่งแล้วก็ทำเพื่อแม่ได้จริงทำเพื่อทุกคน
วันที่รอมาวันนี้ได้เจอกันอีกครั้ง
ดีใจที่สุด ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ให้ส่งเขาขึ้นสวรรค์
ใช่ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกช่องทางเลย
บางคนที่ทั้งแชททั้งไลน์ทั้งอะไรมาโทรมาเก๋ก็ไม่ได้สะดวกรับทุกคนต้องขอโทษด้วย
ขอบคุณกำลังใจทั้งคนที่ไม่รู้จักคนแปลกหน้าที่ให้กำลังใจมาวิน
ขอบคุณจริงค่ะจากใจตรงนี้เลย ขอบคุณแทนครอบครัวมาวินด้วยเพื่อนพี่น้องมาวินทุกคนนะคะ
ขอบคุณจริงจากใจ
คุณแม่น้องมาวินและครอบครัวก็ได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกหน่วยงานเลยนะฮะ
ที่ช่วยหาร่างลูกชายตั้งแต่วันแรกที่จมลงไป รวมแล้วใช้เวลาในการค้นหาแล้วก็นำขึ้นมาได้ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบหกวันนะฮะ
เนื่องจากร่างน้องจมลงไปเนี่ยลึกเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับ ศพของน้องมาวินจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดศาลาแดง และชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ